มาดูกรณีที่เกิดขึ้นที่อาคารแห่งหนึ่งเป็นตึกแถวในเขตบางบอนกรุงเทพมหานคร
มีคนไปพบศพเด็กทารกเป็นเพศหญิงนะคะอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเองนะคะ
ถูกโยนทิ้งลงมาจากชั้นไหนตอนแรกเนี่ยไม่ทราบแต่ว่าศพของเด็กไปค้างอยู่บริเวณกันศาสตร์ของตึกแห่งเนี้ย
คือลักษณะคือทุกคนมองลงมาเห็นอ้าวนี่มันเด็กทารกเนี่ยก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
จุดนี้นะคะเป็นโรงงานเย็บผ้าภายในซอย แปดสิบเก้า ถนนเอกชัยเขตบางบอนกรุงเทพค่ะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุพันธ์ตำรวจโทนรงฤทธิ์ทองแพร
รองผู้กำกับการสืบสวนสนบางขุนเทียนไปเลยค่ะ
ไปพร้อมกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชและหน่วยกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึง
เข้าไปตรวจสอบนะคะที่เกิดเหตุจุดนี้เป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้น
เปิดกิจการตัดเย็บเสื้อผ้าจากการตรวจสอบที่กันศาสตร์ชั้นสองค่ะ
ด้านหลังของตึกเนี่ยนะคะติดกับลำรางระบายน้ำ
พบศพทารกเพศหญิงอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเองค่ะ
มีถุงพลาสติกครอบศีรษะอยู่มีสายรกสายสดือติดอยู่ด้วยนะคะ
สันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหนึ่งวัน
จากการสอบสวนลูกจ้างในโรงงานเบื้องต้นนะคะมีนางสาวบัวขันเป็นชาวลาวค่ะ
อายุสิบเก้าปี พูดคุยไปพูดคุยมานางสาวบัวขันยอมรับว่าเป็นแม่ของเด็กคนนี้
โดยให้การว่าทำงานและพักอยู่บนดาดฟ้าของตึก ตั้งครรภ์แบบไม่รู้ตัวค่ะ
แล้วก็เลิกรากับแฟนนุ่มมานานแล้วพอคันตั้งคันครบเก้าเดือน
และช่วงบ่ายเมื่อวานนี้รู้สึกปวดท้องและหลังจากนั้นลูกก็ไหลออกมาเลย
แต่พอจับดูลูกเธอบอกว่าไม่มีลมหายใจแล้ว
ด้วยช่วงเวลานั้นสับสนตกใจตัดสินใจตัดสายสดือเองค่ะ
แล้วใช้ถุงพลาสติกครอบศีรษะเด็กจากนั้นโยนลงมาจากชั้นดาดฟ้าที่เธออาศัยอยู่
กะจะให้ทิ้งลงจุดที่เป็นลำรางระบายน้ำแต่ศพมาค้างอยู่ตรงกันศาสตร์ชั้นสองแบบนี้เธอให้
การแบบนี้นะคะ ด้านพันตำรวจโทนรงฤทธิ์กล่าวว่า
และจากการสอบสวนเพื่อนในโรงงานที่พักอยู่ด้วยกันทำงานอยู่ด้วยกัน
ไม่มีใครทราบว่านางสาวบัวขันตั้งคัน
เพราะว่าตัวเล็กมากนะคะประกอบกับช่วง

เลยไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น
ตำรวจนำตัวนางสาวบัวขันไปตรวจร่างกาย

ตอนนี้รอผลชนะสูตรจากแพทย์ว่าทารก
เสียชีวิตตั้งแต่อยู่ในคัน

เขาก็สงสัยตรงนั้นแหละนะคะ
อย่างไรก็ตามแพทย์ระบุได้แน่นอนว่าเสียชีวิตจากอะไรนะคะ
และหลังจากนั้นถึงจะแจ้งข้อหาในส่วนที่เกี่ยวข้องแก่นางบัวขวัญต่อไปค่ะ